เรื่องสนุกกันบ้างใกล้จะสิ้นปีแบบนี้แล้วนะคะ
ค่ายเพลงบ้านเพลงลูกทุ่งเขาเนี่ย
มีเพลงจังหวะสนุกมานำเสนอกันถึงไทยรัฐทีวีเลยค่ะ

คุณก็จะเข้าสู่ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแล้ว
สองพันห้าร้อยหกสิบ ล่าสุด
ค่ะคุณพฤกพงศ์เปรมสิริผู้บริหารค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งนะคะ
ศิลปินลูกทุ่งในค่ายค่ะมาสวัสดีปีใหม่กันที่ไทยรัฐทีวีของเรา
พร้อมกับนำเพลงฉลองชัยไทยลูกทุ่ง
ที่แต่งขึ้นสดร้อนเพื่อต้อนรับเทศกาลปีใหม่
เอาใจคอลูกทุ่งให้ได้ฟังกันด้วยค่ะ
ว่าเพลงนี้ตั้งใจจะถ่ายทอดออกมาในจังหวะสนุกสนานโจ๊ะ
เพื่อให้ทุกคนคลายเครียดกันจากความโศกเศร้า
แล้วก็ตั้งใจจะมอบเป็นกำลังใจให้กับคนไทยทุกคนค่ะ
เพลงที่เราแต่งมาเป็นพิเศษเลยนะครับในช่วงฉลอง เทศกาลปีใหม่
รวมไปถึงการต้อนรับปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ
แล้วก็แต่งเพลงฉลองชัยไทยลูกทุ่ง
เป็นเพลงจังหวะเร็วสนุกแบบว่าให้คื้นเครง
บรรยากาศความอบอุ่นและความบรรยากาศของความสุขก็จะกลับคืนมาครับ
ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจให้กับค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่ง
เราสัญญาครับว่าเราจะผลิตผลงานเพลงลูกทุ่งแท้แบบนี้ออกมาให้กับทุกท่านตลอดไป
ถ้าวันนี้ยังมีทุกท่านให้กำลังใจเราแบบนี้
เราจะทำผลงานดีๆออกมาให้ทุกท่านเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเรา กด subscribe.